ค่ะกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะ
ดิฉันปิยรัตน์ ติยภัยรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติค่ะ
ตามที่มีผู้มีอำนาจบางคนนะคะได้กล่าวอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ
มีไว้เพื่อปกป้องหรือป้องกันนักการเมืองชั่วเชิดชูคนดี
แก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ แต่ในวันนี้ค่ะ เราได้เห็นแล้วนะคะว่า
สถานการณ์ในปัจจุบันกลับเลวร้ายกว่าทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา
เส้นทางเดินของผู้นำได้เดินไปสู่การเป็นทรราชยิ่งกว่าครั้งไหนๆ
ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการสืบต่ออำนาจที่ได้ถูกดีไซน์หรือออกแบบมา
เพื่อนำตัวเองกลับเข้ามาเป็นผู้นำประเทศ

ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
เพราะแค่จุดเริ่มต้นหรือจุดสตาร์ทนั้น
คณะคสชได้ดีไซน์หรือออกแบบให้คนของตัวเองค่ะ
เริ่มที่สองร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
หรือแม้แต่นะคะจะเป็นการบริหารราชการแผ่นดิน
ที่มีการโกงกินมากกว่าทุกยุคทุกสมัย
ระบบตรวจสอบและถ่วงดุลนั้นอ่อนแอ
จนแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้
แต่งตั้งและใช้งานลูกหลานลูกสมุน
ไปอยู่ในองค์กรต่างๆเต็มไปหมดค่ะ
ซ้ำร้ายแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่า
จะเกิดขึ้นในสังคมนี้ในประเทศนี้
คือการขยันสร้างวาธกรรมค่ะ
เอาความดีเข้าตัวเอาความชั่วโยนให้คนอื่น
สร้างศัตรูสมมุติให้กับคนในชาติเดียวกัน
ยุโยงปลุกปั่นจนเป็นความขัดแย้ง
ระหว่างกลุ่มอายุ ระหว่างแนวคิด ระหว่างชนชั้น
ซึ่งท่านผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศ
หรือผู้นำเหล่าทัพได้ขยันค่ะ
ขยันเหลือเกินในการสรรสร้างประดิษฐ์ประดอยวาธกรรมเหล่านี้ขึ้น
พอเรามีฝ่ายบริหารที่เข้มแข็งกับท่านประธาน
ก็มีการบอกกันค่ะว่าเป็นเผด็จการรัฐสภา
และใช้กองทัพมายึดอำนาจคุมทุกองค์กรคุมทุกอย่าง
และเอาสถาบันที่สำคัญของชาติมาเป็นตัวประกัน
จนวันนี้ค่ะความขัดแย้งมันลุกลาม
จากที่มีแค่ท่านและฝ่ายที่ท่านตั้งตนเป็นศัตรูมาโดยตลอด
จนวันนี้ท่านได้สร้างความขัดแย้งตั้งตนเป็นศัตรู
กับเด็กๆกับคนรุ่นใหม่
ท่านยังทนเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อย่างไรคะ
หรือความสุขของท่านคือการได้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้เห็นความขัดแย้ง
ดิฉันไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
คือการสร้างผลประโยชน์ให้กับพวกท่านได้เข้ามาทำมาหากินมาหาผลประโยชน์
โดยการเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินหรือไม่
ท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตขยายที่มาของวิธีการที่คณะคสช.ได้
ใช้กลไกของรัฐมนูลที่พวกเขานั้นออกแบบมา
เพื่อสืบต่อสืบทอดอำนาจเข้ามาบริหารประเทศ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้รับทราบอีกครั้งนะคะ
ท่านประธานค่ะ พี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะ
การออกแบบรัฐธรรมนูลนี้ คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะ
ว่ามาจากความกลัวค่ะ
ไม่ว่าจะกลัวว่าแก้ไขแล้วฝั่งพลเรือนจะได้กลับเข้ามาเป็นรัฐบาล
หรือกลัวว่าจะเสียของเขียนแล้วตัวเองไม่ได้ผลประโยชน์
เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับหลังปฏิวัติฉบับก่อนๆ
กลัวไปหมดเลยค่ะกลัว จนทุกอย่างบิดเบี้ยว
ย้อนแย้งจากความต้องการและความเป็นจริงที่ว่า
รัฐธรรมนูลนั้นควรออกแบบตามความต้องการของประชาชน
ท่านประธานค่ะดิฉันขอยกตัวอย่างความกลัวค่ะ
ความกลัวที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มอบให้กับสังคมไทย
มีการกล่าวอ้างนะคะว่าอยากให้รัฐธรรมนูล
เกิดจากสัดส่วนที่ผสมมีโอกาสกระจายโดยทั่วถึง
จนเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนที่ได้คะแนนน้อย
ก็ได้เป็นสสค่ะ ซึ่งขัดกับความเป็นจริง
และณตอนนี้ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้นะคะว่าสสคะแนนน้อยเหล่านี้

แล้วสสคะแนนน้อยเหล่านี้ค่ะ
ก็ไปสนับสนุนให้ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรี
มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นค่ะว่าณตอนนี้
ใครได้ประโยชน์ ประเทศชาติหรือตัวของพวกท่านเอง
ในเรื่องของการแบ่งเขตการเลือกตั้งก็เช่นเดียวกันค่ะท่านประธานค่ะ

แบ่งเขตการเลือกตั้งเพื่อให้พวกตัวเองได้ประโยชน์
ระบบการเลือกตั้งแบบปัจจุบันที่เป็นบัตรใบเดียว

การเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวทำเอาคนสับสนวุ่นวายกันไปหมด
แล้วพอมาคำนวณก็ไม่สามารถบอกสูตรการคำนวณได้อีกค่ะ
และนี่ก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์งูเห่า
กล้วยให้ลิงหรือแม้แต่วันเลือกตั้งอยู่พักหนึ่ง
หลังเลือกตั้งก็ย้ายไปอีกพักหนึ่งค่ะ
อีกทั้งนะคะพอเห็นว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
คะแนนจากสสอาจจะไม่ถึงอาจจะไม่ชนะ
ก็ไปเอาคะแนนค่ะจากเหล่าท่านสวนะคะที่ไม่ได้มาจากการที่ประชาชน
เลือกเข้ามาเลยแม้สักคนเดียวมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ท่านไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจหรือรู้สึกละอายใจใดๆบ้างเลยเหรอคะ
ท่านประธานค่ะเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
ไม่ใช่เรื่องที่เราจะปล่อยผ่านไปได้
ถ้าระบบแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอื่น
เราคงหัวเราะและสงสารที่คนในประเทศนั้นมีรัฐบาลทหารที่ปล้นอำนาจมาแล้วยังเขียนรัฐธรรมนูญ
บังคับใช้กับคนในประเทศนั้นได้เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือไม่
เราต้องเอาระบบการเลือกตั้งแบบเดิมค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กลับมาใช้
ที่เป็นแบบเลือกคนที่ใช่เลือกพักที่ชอบ
มันจะได้เท่าเทียมกันค่ะไม่มีการคำนวณสุดมั่วเกิดขึ้นมาอีก
และต้องแก้ไขที่มาของสวที่ไม่ได้ให้อำนาจต่อคสช.เลือกมาทั้งหมดแบบนี้
ท่านประธานค่ะเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ
สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วในระบอบประชาธิปไตย
เขาจะมีการพัฒนาไปตามสถานการณ์ของโลก
เช่นเทคโนโลยีเศรษฐกิจความปลอดภัยด้านสุขภาพความมั่นคงการขนส่ง
แต่ในทางกลับกันค่ะประเทศเราเองแค่ปัญหาเก่าๆและปัญหาปัจจุบัน
เรายังแก้ไขไม่ได้ แล้วเราจะยังมีอะไรไปควบคุมถึงอนาคตอีก ยี่สิบ ปี
ซึ่งมันเป็นทฤษฎีค่ะ ทฤษฎีอวดอ้างว่าตัวเองดีคนอื่นชั่ว
ไม่รักชาติไม่เก่งเท่าตัวเองและนี่คืออาการของการหลงตัวเองนะคะท่านประธาน
และที่คิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วใครก็ทำกันแบบนี้
ท่านเป็นข้าราชการท่านเป็นทหารซึ่งไม่เคยได้บริหารอะไรใดๆที่นอกเหนือจากวัฒนธรรมและกรอบเดิมๆเลย
วันนี้ท่านอย่าเอากรอบของท่านมาเป็น barrier มาเป็นกำแพงให้กับประเทศนี้อีกเลยค่ะ ตอนนี้เราจะไปต่อว่าท่านมีชัยขออภัยที่เอ่ยนามนะคะ
กับคณะก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะท่านก็ได้สารภาพแล้วนะคะว่า
ร่างตามใจผู้มีอำนาจก็เหมือนพ่อกับแม่ค่ะท่านประธาน
ที่ไม่ยอมโอนถ่ายกิจการให้กับลูกพอตายไปแล้วลูกหลานก็ไปที่อื่นกันหมด
กิจการก็ตายไปกับตัวเอง เลิกเถอะนะคะ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ท่านประธานคะ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่เขียนแล้วเกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย
เอื้อผลประโยชน์ให้แต่กับเจ้าสัวบางรายจนเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม
จนประเทศเราติดอันดับต้นๆของโลก นี่คือรัฐธรรมนูญที่อนุญาตให้คนรวย
ปล้นทรัพยากรของชาติเพื่อการผูกขาดโดยไม่สนใจในเรื่องของกระจาย
การกระจายรายได้แม้กระทั่งตัวเลขของการเจริญเติบโตของทางเศรษฐกิจเอง
ไม่สนใจการกระจายตัวกระจุกแต่กลุ่มทุนกับพวกพ้องกันเอง
ทั้งที่รัฐบาลมีหน้าที่ต้องคอยควบคุมดูแลอย่าให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบ
นับตั้งแต่วันที่ยึดอำนาจมาดิฉันยังไม่เห็นเจ้าสัวหรือนายทุนคนไหนเลยนะคะ
โดนลงโทษจากการผูกขาดเลย วันนี้ค่ะท่านประธานบริษัทยักษ์ใหญ่
ควบรวมกิจการจนครองตลาดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสังคมเราจะอยู่กันอย่างไรคะ
การปล่อยให้ระบบทุนนิยมเจ้าสัวครอบงำมันได้ซ่อนเอาไว้ค่ะ
มันซ่อนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเราต้องแก้ไขเนื้อหาเหล่านี้
ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพค่ะเสรีภาพที่อยู่ภายใต้กฎหมายของเรา
สุดท้ายมันถูกริดรอนมากกว่าที่จะได้รับการปกป้องและเคารพ
เรามีบทบัญญัติเรื่องนี้แต่ไม่รู้ว่าเราจะเขียนหลอกกันไปทำไมนะคะ
ที่ฉันเห็นว่าต้องแก้ไขเพิ่มเติมคือต้องไม่ริดรอน
เกินหลักมนุษยธรรมที่มนุษย์พึงมีค่ะและต้องใช้ได้จริง
เห็นนักรบหลายท่านค่ะชอบเข้าวัดไหว้พระขอด้วยค่ะ
อย่ามัวแต่ส่องพระกันนะคะขอให้สวดมนต์อาราธนาศีลกันด้วย
ส่วนในเรื่องของการคุกคามโดยเฉพาะการจับกุมอุ้มหาย
อุ้มไปเจรจาในค่ายทหาร การบุกรุกเข้าบ้านโดยอ้างอำนาจตามอำเภอใจว่า
เจ้านายให้มาอาวุธครบมือกำลัง สี่สิบถึงห้าสิบ นาย
มาตั้งแต่เช้าตรู่ตั้งแต่ยึดอำนาจมาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ครั้งนะคะ
ที่บ้านที่ฉันเองโดน โดนในการบุกรุกเข้าบ้าน
ในครั้งแรกมีการพังประตูบ้านมีการทุบประตูห้องนอน
แต่โชคดีนะคะที่พี่ชายดิฉันไปเรียนที่จุฬาลงกรณ์ดิฉันเรียนที่เกษตรศาสตร์
ส่วนน้องสาวเรียนที่เตรียมอุดมไม่อย่างนั้นเนี่ย
ยังไม่รู้เลยค่ะว่านิสิตสองคนกับนักเรียนเตรียมอุดมอีกหนึ่งคนจะโดนอะไรบ้าง
ดิฉัน เห็นว่าต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมค่ะต้องไม่ริดรอนเกินหลักมนุษยธรรมที่มนุษย์พึงมี
และต้องใช้ได้จริงกับคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน และที่สำคัญที่สุดค่ะ
ตอนนี้ค่ะท่านประธานประชาชนเขารอค่ะ
รอว่าสภาจะเอาอย่างไรพวกเขาไปไกลแล้วนะคะ
ไปไกลกว่าพวกเราในที่นี้แล้วค่ะท่านประธาน เขาอยากเห็นประเทศชาติเห็นบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้
ให้ปลดล็อกจากปัญหาต่างๆเสียทีเขาส่งรายชื่อและยังออกมากดดันเป็นรายวันขนาดนี้
ดิฉันจึงเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนมากที่ทางสภาจะต้องพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆสักที
ดิฉันขออนุญาตอ้างอิงคำพูดของว่าที่ประธานาประธานาธิบดีโจไบเดนของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะว่า
ทำไมเขาถึงเข้าใจคนในชาติ ทำไมเขาถึงเรียกทุกคนว่าเป็นคนชาติเดียวกัน ดิฉันอยากจะเห็นผู้นำของประเทศเราคิดได้แบบนี้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ในส่วนของประเด็นอื่นๆท่านสมาชิกหลายท่านก็ได้พูดกันไปแล้วนะคะดิฉันจึงขออนุญาตไม่รบกวนเวลาอันมีค่าของสภา ดิฉันขออนุญาตเห็นด้วยกับการรับหลักการขอบคุณค่ะ